มาดูเรื่องของการติดตามปฏิบัติการกู้ร่างน้องมาวินหน่อยดีกว่าค่ะนะคะ
ต้องมีการทำการกู้ร่างขึ้นจากใต้น้ำเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็หลังจากเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะคือมีการแน่นอนแล้วแหละ
ก็ยืนยันว่าสิ่งที่พบเนี่ยโดยการใช้โดรนใต้น้ำไปสำรวจทำการเจอรูปร่างคล้ายกับคน
ก็มีสภาพนอนหงายอยู่เหนือพื้นดินเนี่ยราวสักประมาณสองเมตร
สภาพร่างค่อนข้างสมบูรณ์ไม่ได้เน่าเปื่อยนะคะ
ก็ทางคุณแม่ของน้องมาวินเนี่ยก็ยืนยันว่าน่าจะเป็นร่างของลูกชาย
เพราะว่ามีการดูจากเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็คิดว่าใช่แน่
ซึ่งน้องมาวินเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุหลังพลัดตกเจสสกีไป
จมหายไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ ค้นหากันมาเกือบร่วมเดือนเลยทีเดียว
ผู้สื่อข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปติดตามการกู้ร่างค่ะ
ก็มีทีมนักประดาน้ำจากกองทัพเรือลงพื้นที่มาร่วมประสานงานด้วย
เพราะว่าก็เป็นภารกิจที่มีการสั่งการมาจากท่านพลเอก
ประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
กองทัพเรือเองบอกแบบนี้นะคะว่าจะมีทีมนักประดาน้ำมา สิบสอง นาย
ร่วมเดินทางมาปฏิบัติการในครั้งนี้
แล้วก็มีทีมกู้ภัยระดมกำลังมากว่า สองร้อย นายด้วยค่ะ
คุณปัญญาพลพงชัยสิริกุลนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานเป็นหน่วยตอบโต้ภัยพิบัติแห่งประเทศไทย
ก็บอกแบบนี้ว่า เขามีแผนการการกู้ร่างที่เตรียมการกันไว้แล้ว
ซึ่งก็จะมีการใช้โดรนสำรวจใต้น้ำก่อนสองลำ
มีโดรนตัวใหญ่สำรวจโดรนตัวเล็กด้วย
แล้วก็อาจจะใช้วิธีการเอาตะขอไปเกี่ยวเสื้อน้องมาวิน
เพื่อเป็นการมาร์คจุดเอาไว้แล้วก็ดึงร่างขึ้นมา

แต่โดรนเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันรับน้ำหนักได้ประมาณ แปดสิบ กิโลกรัม

เพราะยังไม่รู้ว่าใต้น้ำมันมีแรงดันเท่าไหร่นะคะ
และเรื่องของน้ำหนักของน้องมาวินอีกต่างหากด้วยค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าฝืนดึงขึ้นมาตะขอก็อาจจะหลุดเหมือนกัน
แต่เขาก็มีแผนสองรองรับไว้นะคะ
ว่าจะให้นักประดาน้ำเนี่ยดำลงไปกู้ร่างขึ้นมานั่นเองค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวคงจะต้องไปตรวจดูอีกต่างหากว่าต้องใช้โดรนนะอันนี้
ไปดูว่าไอ้ตรงจุดที่มันมีหินกิ่งไม้เนี่ย
ตรงไหนที่มันน้อยที่สุดและอยู่ใกล้ร่างน้องมาวินมากที่สุด

เพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ร่างของน้องมาวินเนี่ยไม่เคลื่อนที่ไปไหนแล้ว
เนื่องจากมันมีเศษตะกอนดินทับร่างอยู่นั่นเองค่ะ
ทีนี้ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าจังหวัดสมุทรปราการ
คุณยุทธพลิตนะคะ

แผนแรกเนี่ยก็เหมือนกันเลยส่วนแผนที่สองนะคะก็
แจกแจงรายละเอียดออกมาแบบนี้ว่าจะมีการส่งนักประดาน้ำสี่คนเนี่ย
ไปรออยู่ที่จุดความลึก สี่สิบ เมตร แล้วก็นักประดาน้ำหนึ่งนายค่ะ
จะดำลงไปค้นหาร่างของน้องและนำร่างขึ้นมาแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการทำงานที่ปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ต้องรอบคอบไม่ให้เกิดการสูญเสียที่สำคัญก็ต้องทำอย่างดีที่สุด
เพื่อช่วยกันนำร่างน้องมาวินกลับขึ้นให้ได้ค่ะส่วนทางด้านของแม่เก๋นะคะ
แม่ของน้องมาวินก็มาเฝ้าติดตามการกู้ร่างของลูกชายอย่างใกล้ชิดนะคะ
ด้วยความหวังแหละว่าจะนำร่างน้องกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
นี่ก็เป็นโพสต์ของคุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามภารกิจนี้กันต่อเนื่องนะครับ